ผู้ชายคนหนึ่งค่ะฆ่าปาดคอพันรยาตัวเองนะคะ
เพราะว่าภรรยาขอกลับไปอยู่บ้านอยากจะแยกทางกันอยู่
อยากจะกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดพิษนุโลก
ก็เลยก่อเหตุฆ่าปาดคอแล้วก็อุ้มลูกเลี้ยงนะคะ
อายุเจ็ดขวบเนี่ยวิ่งออกไปไปให้รถชน
แต่ว่าไม่เสียชีวิตก็คือได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทั้งตัวเองแล้วก็ลูกเลี้ยงเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือสามีคนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
เขาทำไปเพราะเขาบอกว่าไม่อยากจะแยกทางกับพันรยาเลย
แต่ห้ามไม่ฟังจริงนะคะตัวเองห้ามอารมณ์ไม่อยู่ด้วย
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะคะอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สามีฆ่าปาดคอพันรยาจนเสียชีวิต

หวังจะให้รถชนตายที่ถนนหน้าหอพักที่ตัวเองอยู่กับพันรยา
แต่ว่ารถเบรกทันก็เลยได้รับบาดเจ็บเท่านั้น
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
จุดนี้เป็นห้องเช่าที่ผู้ตายและผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่ด้วยกัน
ไปคุยกับแม่ของนายพงศกรอู่ทองซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าให้กับทีมข่าวเราฟัง
บอกว่าลูกชายกับผู้ตายเนี่ยคบหากันประมาณสามปีแล้วก่อนหน้า
ก่อนที่จะมาอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าเนี่ยก็
เริ่มมาอาศัยอยู่ตรงจุดนี้ช่วงปีใหม่
ที่ผ่านมาไม่เคยปรากฏว่ามีปัญหากันมาก่อน
แต่มาได้ยินทะเลาะกันหนักเลยช่วงสงกรานที่ผ่านมานี่เอง
เพราะว่าได้ยินว่าพันรยาขอกลับบ้าน
ไปอยู่ที่พิศนุโลกก็คือขอแยกทางกัน
จากนั้นลูกชายก็เกิดความเครียดมาโดยตลอด

จนถึงวันเกิดเหตุทราบว่ามีการดื่มเหล้ากัน
ลูกชายเนี่ยเมามากแต่ไม่คิดว่า
จะถึงขั้นลงมือก่อเหตุฆ่ากันแบบนี้
ส่วนนายกฤษณะเขียวเรือง
เป็นน้องชายของผู้ตายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเหมือนกันบอกว่า
เมื่อวานนี้พี่สาวให้ตัวเขาขับรถพามาเก็บของ
ที่ยังคงเหลืออยู่ในหอพักที่อยู่กับสามีเนี่ย
พอถึงหอพักจุดนี้พี่สาวเข้าไปเอาของในห้อง
โดยหลานสาวอายุเจ็ดขวบก็เดินตามไปด้วย
แต่พอดีเจ้าของหอพักเขาเรียกอายุเด็กอายุเจ็ดขวบ
ไปคุยด้วยเอาไปกอดเอาไปหอมเอาไปเล่นเนี่ยนะคะ
ทำให้ไม่ได้ตามแม่เข้าไปในห้อง
ระหว่างนั้นค่ะตัวเองซึ่งเป็นน้องชาย
ได้ยินเสียงพี่สาวกรี๊ดอยู่ในห้องสองครั้ง
จากนั้นเห็นหลานสาวที่อายุเจ็ดขวบมาตาม
บอกไปดูแม่หน่อยไปดูแม่หน่อยอยู่ในห้องได้ยินเสียงกรี๊ด
พอไปถึงหน้าห้องประตูดันล็อกอีก
ล็อกจากข้างในเข้าไปไม่ได้นะคะ
จากนั้นนายพงศกรผู้ก่อเหตุออกมาจากห้องเลย
วิ่งออกมาจากห้องพร้อมกับถือมีด
พุ่งมาแทงตัวเองแต่ตัวเองหนีได้ทันหลบได้ทัน
ก่อนที่นายพงศกรจะเข้าไปอุ้มตัว
ล็อกคอหลานสาวอายุเจ็ดขวบแล้วก็อุ้มไป

ฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ

พอผมไปดูเขาล็อกห้องผมก็พยายามดันดัน

พอหันหลังมาอีกทีนึงเขาไปล็อกคอหลานลงไง ครับ

คือเหมือนแบบอุ้มแล้วก็แบบเดินไปเหมือนเดิม
เหมือนจุงไปทำตรงนี้เหมือนล็อกนะครับ
ล็อกคอไหม ตอนนั้นเขาไม่มีสตินะเขา

พอไปฝั่งนู้นปั๊บเดินย้อนกลับมาอีกทีนึง
ครั้งที่สองคือไม่รอดครับชน

ที่ตั้งใจวิ่งให้รถชนตายตอนนี้อาการเป็นยังไง
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
มีอาการบาดเจ็บก็ถลอกตามร่างกาย
บาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งด้วยกัน
แต่พ้นขีดอันตรายแล้วโดยมีตำรวจคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เพราะกลัวว่าจะหลบหนีนะคะ
ในช่วงนี้สามารถพูดคุยได้นิดหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนเบื้องต้นไปเนี่ยนะคะ

บอกว่าวันเกิดเหตุจริงไม่ได้มีปัญหากับภรรยามาก่อนนะ

เนื่องจากพันรยาขอเลิกราและบอกจะกลับไปอยู่บ้านที่พิษนุโลก
เดี๋ยววันนี้จะกลับมาเก็บของก็เลยโมโห
จนถึงขณะนี้ตัวเขาเองพร้อมรับกรรมที่ทำลงไป
และยอมรับว่าเสียใจมากอยากจะขอโทษพันรยา
ที่ตัวเองลงมือก่อเหตุฆ่าไป
เอาแต่เขาตายไปแล้วเนี่ยนะคะฟังเสียงผู้ต้องหาค่ะ
ในสภาพผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็บาดเจ็บเล็กน้อย

ทางทีมแพทย์ก็เลยจะอนุญาตให้นายพงศกร

ซึ่งตำรวจก็จะอายัดตัวดำเนินคดีทันทีนะคะ
ขณะที่อาการบาดเจ็บของเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบ
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของนายพงศกรที่เขาอุ้มมา
แล้วก็กะจะให้รถชนตายไปด้วยกันเนี่ย

ยังเหลือแผลถลอกตามใบหน้าตามแขนตามหลัง
และแผลที่หูที่มีการฉีกขาด
ตอนนี้ก็เย็บรักษาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยไม่มีอาการอื่นที่น่าเป็นห่วง

อายุเจ็ดขวบเด็กอายุเจ็ดขวบคนนี้

น่าจะสามารถกลับบ้านได้ค่ะ